สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ใครเป็นข้าราชการฟังเรื่องพวกนี้ไว้หน่อย
เพราะว่าข้าราชการเนี่ยเป็นอาชีพหน้าที่หนึ่งที่ มีผลต่อการเลือกตั้งต่อพรรคการเมืองมาก
มันขึ้นอยู่กับว่าท่านปฏิบัติตัววางตนยังไง
เพราะว่าข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
และข้าราชการเป็นอาชีพที่ชี้นำ ความคิดความเห็นคนได้
โดยเฉพาะข้าราชการในต่างจังหวัด ต่างหมู่บ้านต่างอำเภอต่างตำบล
คนที่เป็นครูคนที่เป็นข้าราชการเนี่ย
จะเป็นคนที่ พูดอะไรแล้วชาวบ้านเชื่อ
ฉะนั้นถ้าข้าราชการวางตัวไม่เป็นกลาง
แล้วไปฝักไฟ การเมือง เอ็นไปทางหนึ่งทางใด
มันก็จะมีผล ต่อการเลือกตั้งมาก
เขาถึงเขียนกฎเกณฑ์วิธีปฏิบัติของข้าราชการเอาไว้รัดกุม

หนึ่ง เขียนไว้ในกฎหมายเลือกตั้ง
สองเขียนไว้ในกฎหมายระเบียบข้าราชการพลเรือน

ฉะนั้นข้าราชการต้องระวัง แล้วก็คอยดูให้ดี
คือต้องดูให้รอบครอบทั้งสองฉบับ

ทำอะไรไปมันไม่ผิดกฎหมายเลือกตั้ง
แต่มันไปผิดในกฎหมายระเบียบข้าราชการพลเรือน

ข้าราชการไปช่วยเขาหาเสียงอย่างนี้

แต่มันไปผิดระเบียบข้าราชการพลเรือน
เพราะถือว่าเป็นความผิดทางวินัย
อันนี้แปลว่าอะไรแปลว่า
ข้าราชการไปช่วยหาเสียงไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นเวลา นอกราชการหลังเลิกงานก็ไม่ได้

นั่นสำหรับข้าราชการทั่วไป
ทีนี้สำหรับข้าราชการส่วนท้องถิ่น

อบจอบตเทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้าน
แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ผมเคยบอกไปแล้ววันก่อนว่า

อย่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะ

จะสูงกว่าประชาชนทั่วไป
วันก่อนที่เขาอนุมัติค่าตอบแทนให้เนี่ย
ผมบอกว่าเขาอนุมัติขึ้นค่าตอบแทนให้
ท่านอย่าไปตอบแทนด้วยการรับใช้
ทำตัวเป็นหัวคะแนนให้เขานะ

ตำแหน่งที่ได้รับการเลือกมา
ก็ลำบากยากเย็นก็จะหดหายไปด้วย

ใครต่อใครก็มีโทรศัพท์มือถือ และในโทรศัพท์มือถือก็ถ่ายรูปได้กันทั้งนั้น
ฉะนั้นถ้าไม่ระวัง ท่านจะโดน
เอาล่ะทีนี้มาถึง คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรี ที่ลงรับสมัครเลือกตั้งด้วยเนี่ย
รองวิษณุเครืองามท่านบอกว่า คนกลุ่มนี้ จะไม่ใช้ ระเบียบข้าราชการพลเรือนเข้าไปเกี่ยวข้อง
เพราะเขาเหล่านี้ไม่ใช่ข้าราชการ
แต่จะใช้กฎหมายเลือกตั้ง
ในกฎหมายเลือกตั้งนี้ระบุว่าห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ใช้ตำแหน่งโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
เพื่อกระทำอันเป็นการให้คุณให้โทษต่อผู้สมัคร
หรือพรรคการเมืองนี่เขาเขียนไว้อย่างนี้
แต่ว่าถ้าใช้ตำแหน่งโดยชอบไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แล้วอาจารย์ยกตัวอย่างแหมฟังแล้ว ท่านคิดตามนะเห็นภาพเลย
ยกตัวอย่างเช่นว่า รัฐมนตรีคนหนึ่ง เป็นผู้สมัครลงพื้นที่
ไปมีกิจกรรมแจกโฉนดชุมชน อันนี้เป็นการปฏิบัติราชการทำได้ครับ
รองวิศนุบอกทำเลย แต่ว่าถ้าระหว่างนั้นเนี่ย
อยู่บนเวทีแล้วไปกล่าวแนะนำตัวว่าเป็นผู้สมัคร
เบอร์นั้นเบอร์นี้อ้าวอย่างนี้โดน อย่างนี้ทำไม่ได้
แต่ว่าถ้าเสร็จกิจกรรม มอบโฉนดชุมชนเสร็จแล้ว
จะไปขึ้นเวทีที่ไหน ไปเดินหาเสียงตลาดไหนตรงไหน
ไม่เป็นไรกฎหมายไม่ห้าม นี่สำหรับ
ข้าราชการ สำหรับนักการเมืองที่เป็นรัฐมนตรีและลงสมัคร
เอาหรือแม้เรื่อง การใช้เครื่องบินหลวง
ใช้เฮลิคอปเตอร์เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่
อันนี้เนี่ย ไม่เป็นไร เพราะถือว่าเป็นการไปในราชการ
แต่ประเด็นนี้เนี่ย ถึงแม้ทำได้
แต่ว่าถ้าทำบ่อย

เข้าข่ายว่าเอาเปรียบคนอื่นเขาหรือเปล่า
มันดูจากองค์ประกอบของอะไรครับ
องค์ประกอบของวาระงาน
คือถ้าวาระงานที่นายกไปรองนายกไปบิ๊กตู่ไปบิ๊กป้อมไป
ถ้าวาระงานมันสมเหตุสมผล ก็ไปเถอะ
แต่ถ้าวาระงานที่ไปทำเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผล
ไม่สมเหตุสมผลที่จะเดินทางไปตรวจราชการ
อันนี้ คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอาเปรียบเพื่อน

อย่าลืมนะครับว่ายิ่งผู้มีอำนาจเสพติดเอาเปรียบ ประชาชนที่เขาไม่ชอบการเอาเปรียบ

ฉะนั้นประเด็นการตรวจราชการในช่วงนี้
ผลเอกประยุทธ์ท่านให้เหตุผลว่า ท่านเป็นห่วงว่าข้าราชการจะใส่เกียร์ว่าง
ฉะนั้นต้องไปติดตามงาน
ผมคิดว่าเหตุผลนี้ไม่คลือครับ
เพราะข้าราชการที่มักจะใส่เกียร์ว่างเนี่ย
ในช่วงลอยต่อของการปรับเปลี่ยนอำนาจ
เป็นรัฐบาลเป็นข้าราชการระดับปลัดกระทรวงอธิบดีซะเป็นส่วนใหญ่
เวลาเขารัฐมนตรีสั่งการโครงการหรือนโยบาย ที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นปัญหา
ข้าราชการระดับประหลัดอธิบดีเขาเห็นว่าจะเป็นปัญหา
แล้วเดี๋ยวข้าราชการเดี๋ยว กระทรวงใหม่มา รัฐบาลใหม่มาไม่รู้เขาจะเอายังไง
เขาก็จะใส่เกียร์ว่าง คือดองเรื่องเอาไว้ก่อน
แต่ว่าถ้าเป็นข้าราชการส่วนใด
ภูมิภาคในต่างจังหวัด ตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดลงมา
งานที่เขาทำเนี่ย เป็นงานประจำที่เรียกว่างานรูทีน
พอเป็นงานรูทีนเนี่ยมันไม่มีเหตุผลอะไรจะไปต้องไปใส่เกียร์ว่าง
แล้วรอให้นายกต้องไปกวดขันไปสั่งการมันไม่ใช่หรอกครับ
ที่ผ่านมาก็ให้ผ่านไปแต่ว่า จากวันนี้ไปหลังยุบสภาแล้ว
ทีมงานของรวมไทยสร้างชาติ ทีมงานของพรรคพลังประชารัฐ
ให้มันเหมาะสมที่จะเดินทางไปตรวจราชการให้มันสมเหตุสมผลหน่อย
ให้มันดูสมจริงหน่อยเพราะว่า ท่านต้องใช้
ผมบอกแล้วว่าในเชิงจิตวิทยาเนี่ย
การเอาเปรียบเนี่ยมันไม่ได้ชนะเสมอไปนะ
การเอาเปรียบเนี่ยทำให้คนไม่ชอบ
คนที่ถูกเอาเปรียบคนเห็นใจ
สังเกตดูสิครับ ผลโพลที่ผ่านมาเนี่ย
คนที่ถือครองอำนาจอยู่ ตอนแรกก็
ผลโพลก็ออกมาดีแต่ทำไมตอนหลังถอยลงถอยลง
พรรคการเมืองที่อยู่กันตรงกันข้ามกับฝ่ายผู้มีอำนาจ
ทำไมผลการทำโพลออกมาคะแนนดีขึ้นดีขึ้น
ลองถามตัวเองดิครับอันนี้เป็นผลพวงจากการ
เอารัฐเอาเปรียบกันหรือเปล่า คนไทยก็ไม่ชอบ
การเอารัฐเอาเปรียบ ฉะนั้น
เรื่องของการเอารัฐเอาเปรียบ เรื่องของการตรวจราชการ
เรื่องของการไปทำอะไรต่อมิอะไรเนี่ย
มันเป็นเส้นแบ่งบางมาก ต้องอยู่กับความเหมาะสม
แล้วต้องทำให้คนเชื่อว่านี่เป็นเหตุผลที่ไปตรวจราชการจริงๆ
ผมถึงบอกว่าจากนี้ไปเนี่ย
คนไทยสังคมไทยอยากเห็นการเลือกตั้ง ที่บริสุทธิ์ยุติธรรม
แล้วการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ย
จะเป็นการเลือกตั้งที่คนเอาใจจดจ่อ
รอฟังผลการเลือกตั้งมากกว่าครั้งที่แล้ว
เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยคนก็ก็ทำใจได้ว่า
เออเขาปฏิวัติยึดอำนาจมา
เป็นรัฐบาลคอสชอยู่มาสี่ปี
เขาก็อยากเป็นต่ออีกสักสี่ปี
ฉะนั้นผลการเลือกตั้งออกมายังไงยังไง
คนก็พอรู้อยู่ ว่า
พักที่ชนะการเลือกตั้งไม่ได้แปลว่าจะได้เป็นรัฐบาล
แต่คราวนี้ เหตุการณ์มันผ่านมาแล้ว แปด ปี

ฉะนั้นคนที่เขาอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง
หรือไม่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงก็ตามแต่
เขาจะลุ้นผลการเลือกตั้ง

จะต้องถูกจับตามองเป็นพิเศษ
ก็หวังว่าข้าราชการทั้งหลาย

แต่อาจจะไปผิดกฎหมาย ว่าด้วย

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้